ก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้
เป็นความคืบหน้ากรณีคนร้ายบุกเดี่ยวค่ะ
ไปชิงทองภายในร้านทองเลย
แต่ว่าพฤติกรรมการก่อเหตุของคนร้ายเนี่ยใจเย็นมากๆ

ตะตอนยอนใจเย็นค่ะนะ
ถือถุงใบหนึ่งเดินเข้าไปในร้านทอง
พฤติการเสร็จแล้วเนี่ยนะพอเข้าไปถึงในร้านเนี่ย
เขียนกระดาษค่ะยื่นให้กับเจ้าของร้านทอง

เจ้าของร้านทองก็ให้ทองไปสิบห้าบาท

ตอนนี้เจ้าของร้านทองตั้งรางวัลนำจับ หนึ่งหมื่น บาท

จนสามารถนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้
ขณะที่ตำรวจชุดสืบก็มีการเร่งแกะรอยคนร้าย
กล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่หลบหนี

หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า

ราชกลางตลาดเนื่องจำนงตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
ทำทีว่าจะขายสร้อย สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท อา ค่ะ
ก่อนที่จะเห็นอย่างที่ภาพเมื่อสักครู่นี้ ยื่นกระดาษที่เขียน ข้อความระบุไว้ในนั้นบอกว่า เออ
อย่าส่งเสียงดัง เอาทองเงินสดใส่ถุงทองเป็นของร้าน
ชีวิตเป็นของคุณ ไม่จำเป็นต้องฆ่ากัน นะคะ โอ้โห ค่ะ
เจ้าของร้านมาข่มขู่แบบนี้ก็เลยต้องรีบให้ไปก่อน
นะคะให้ทองไปสิบห้าบาทกับนายนัทอา ให้ทองไปสิบห้าบาท
คือเจ้าของร้านเนี่ยคือนายนัทธวุฒิสิริรัตนกุลชัยเจ้าของร้านนะคะ
ก็เลย ยื่นทองให้เพราะว่าคนร้ายเนี่ยชักปืนออกมาข่มขู่ด้วยเหมือนกัน
หลังก่อเหตุนะคะก็ได้บอกว่ามีความจำเป็นนะคะอ่า
แล้วก็ขอให้ออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแจ้งตำรวจ
ก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเมื่อสักครู่
ล่าสุดตำรวจสพบ้านบึงแล้วก็ชุดสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีกระจายกำลังลงพื้นที่
เบาะแสของคนร้ายจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่หน้าร้านทอง
ไปตามเส้นทางตำบลคลองกิ่วมุ่งหน้าศาลมังกรทอง
ซึ่งพบว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายเป็นพาหนะ
แล้วก็เชิญบุคคลต้องสงสัยที่มีลักษณะตรงกับคนร้ายไปสอบปากคำ
แต่ก็ยังไม่ใช่ผู้ก่อเหตุก็เลยปล่อยตัวไปก่อน
ขณะที่นายณัฐวุฒิและนางธีรพรสิริรัตนกุลชัยเจ้าของร้านทองเยาวราชเนี่ยนะคะ
เปิดเผยว่าคือรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก
เพราะขณะเกิดเหตุมีลูกเล็กอยู่ด้วยจึงไม่กล้าขัดขืน
โดยไม่สนใจว่าจะเป็นปืนจริงหรือปืนปลอมหรอกตอนนั้นน่ะ
หลังเกิดเหตุหลังจากนี้จะหามาตรการป้องกัน

แรกก็คงไม่ติดป้ายไม่เปิดให้คนที่สวมหมวกกันน็อก
หรือหมวกแก๊ปหรือผ้าปิดกระจกมุมเข้า
แล้วก็ ก็คงต้องติดต่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งสัญญาณ เรียกไปที่ป้อมเลย

ใช่เพราะหนึ่งลูกกงเราก็มีแล้ว
เจ้าของร้านเนี่ยมีการตั้งรางวัลนำจับเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะ
สำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสจนเจ้าหน้าที่จับกลุ่มคนร้ายได้ค่ะ

ที่ติดป้ายเอาไว้ว่าให้ถอดหมวกกันน็อกก่อน
หรือว่าแมสออกก่อนเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ